เมื่อคืนนี้ที่สุราธานีนะฮะโอ้โหตำรวจชุดปฏิบัติการเนี่ยเร่งสกัดรถบรรทุกคันหนึ่ง
ซึ่งมีชายวัยสามสิบสามปีเป็นคนขับ
เพราะว่าก่อเหตุขับรถชนรถของแม่ตัวเอง
แล้วก็ขับรถบรรทุกนี้หลบหนีออกมา
คือตำรวจต้องไปสกัดจับต้องไปปิดล้อมอยู่ตรงจุดนี้

เขาไปก่อเหตุอะไรมากับรถยนต์ของแม่ของเขา

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชิงสะพานท่าทอง

ตำรวจก็นำกำลังปิดล้อมเข้าเกลี้ยกล่อมนาย
นัทถาบุญแก้วอายุสามสิบสามปี
ชาวอำเภอดอนศักดิ์ที่ขังตัวเอง

หมายเลขทะเบียน แปดสอง สองศูนย์เจ็ดสอง สุราษฎร์ธานี
นี่ฮะแล้วก็จอดอยู่กลางถนนเลยนะครับ
หลังจากตำรวจได้ทำการติดตาม
สกัดจับมาจากพื้นที่อำเภอดอนศักดิ์

ขับหลบหนีระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร
เรื่องต้นทราบว่านายนัทถาได้ทะเลาะกับแม่
คือก่อนที่จะขับรถหลบหนีออกมานะ
แล้วก็มาจอดไว้กลางถนนแบบนี้

ตำรวจไล่ตามสกัดจับ

ก็จอดสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนี้นะฮะ
คือนายนัทถาได้ทะเลาะกับแม่

หลังจากที่นายนัทถาลูกชายเนี่ย
รู้ว่าแม่ขายบ้านพักอาศัยไป

ก็เลยถอยรถบรรทุกสิบล้อคันนี้แหละครับ
ไปชนรถยนต์ของแม่ที่จอดอยู่ที่บ้านญาติ
ในตัวตลาดดอนศักดิ์จนรถยนต์ของแม่เนี่ยเสียหายค่ะ
จากนั้นนะครับนายนัทถาก็ขับรถบรรทุก
หลบหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยประสานขอกำลังเข้าสกัดจับตลอดเส้นทาง
ก่อนที่รถบรรทุกสิบล้อคันนี้จะน้ำมันหมด

ตำรวจก็ปิดล้อมนะเกลี้ยกล่อม

แล้วที่จูงมาผู้หญิงเสื้อชมพูก็คือ
แม่แม่ของนายนัทถา

เพราะนายนัทถาไม่พอใจที่แม่ขายบ้านไปโดยไม่บอกไม่กล่าว
แต่ทางตำรวจก็ต้องพาแม่
และบุคคลที่นายนัทถาเคารพนับถือ
เอามาเกลี้ยกล่อมนายนัทถาเพราะตำรวจตอนแรกก็ไม่รู้ไง
เกิดจากประเด็นอะไรตำรวจก็เกลี้ยกล่อมไม่ถูกถูกไหม
พอพูดคุยกับคุณแม่ของนายณัฐาแล้วก็รู้แล้ว
ลูกชายไม่พอใจแม่ก็เลยต้องพาแม่เนี่ย
มาพูดคุยมาเจรจามาตกลงกันมาเกลี้ยกล่อมกัน
และตำรวจก็กันพื้นที่ไว้

กลัวนายณฐาจะก่อเหตุอะไรหรือโมโหอะไรมานะฮะ
หลังจากเจรจาตอนแรกไม่เป็นผล
แล้วก็ทราบแน่ชัดนะครับว่านายณฐาไม่มีอาวุธ
จนถึงเวลาประมาณตีสองครึ่ง
ตำรวจก็เลยนำรถลากลากรถบรรทุกสิบล้อ
ไปที่ถนนสายสุราชปากน้ำ

แล้วก็ใช้กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีกว่าสิบนายเนี่ย

ล่าสุดเช้าวันนี้นะครับได้มีการเจรจากันอย่างต่อเนื่อง

เดี๋ยวจะลงจากรถตอนแปดโมงครึ่ง
และแปดโมงครึ่งก็ยอมลงจากรถจริง

ข้อหาแรกก่อนก็คือพรบจราจร
เพราะกีดขวางถนนใช่ไหม
ก็ไปที่สพดอนศักดิ์นะครับ
และทีนี้ก็ต้องให้ทางนายนัทถาเนี่ย
พูดคุยกับทางครอบครัวตัวเอง
ว่าจะยังไงต่อเรื่องที่ผิดใจกับคุณแม่เนี่ยนะ
จะตกลงแล้วก็แก้ไขปัญหากันอย่างไร
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเหมือนกันนะครับ ค่ะ